วิทยาลาวกุลกันหน่อยกับเกมนี้ว่า
มองทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์อย่างไรครับ

แล้วก็มีจุดอ่อนก็คือกองหลังนะครับ
จะเสียประตูจากลูกโยน ข้ามแผงหลังในสองเกมแรกนะครับ
ดังนั้นทีมไทยก็ศึกษาเกมของฟิลิปปินส์
ถ้าเกิดมีความแม่นยำในทีมไทยก็น่าจะเจาะฟิลิปปินส์ได้ไม่ยาก
นะครับเพราะว่าการเขาทำเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายอยู่แล้ว
แต่ก็ควรจะต้องเพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของการยิงไก

ฟิลิปปินส์จะมีจุดอ่อนก็คือลูก หลังแบ็ค
ซึ่งตรงนี้เราเห็นว่าแต่ละทีมที่เจอฟิลิปปินส์

ซึ่งจริงๆแล้วฟิลิปปินส์จะพลาดลูกนี้เยอะมากนะครับ
ผมคิดว่าแมตช์กับฟิลิปปินส์เนี่ยมันคงเป็นแมตช์ที่ ไม่ยากสำหรับทีมชาติไทยนะครับ
ในการเล่นเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยคงจะอุดไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะเขาต้องการที่จะชนะเราซึ่งมันจะเป็นการง่ายด้วย
แต่ในความหลายหลากหลายอย่างที่บอกก็คือเกมรุกที่มีความหลากหลาย
ไม่ว่าเป็นการลุงริมการลุกริมเส้น การเจาะตรงกลาง
ซึ่งตรงนี้ ยังไม่ค่อยเห็นในทีมชาติไทยเท่าที่ควรครับ
ย้ำกันถึงโปรแกรมกันหน่อยนะครับเพราะว่าเวลานั้นเปลี่ยน
เปลี่ยนจาก สอง เกมแรกที่ไทยเราแข่งขันมาจะแข่งในช่วงเวลาบ่ายๆใช่ไหม

เราจะแข่งขันในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือว่า หนึ่งทุ่มตรงนะครับ
แข่งพร้อมกันทั้งสองคู่ในกลุ่มนี้

จะพบกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพในกลุ่มนี้ครับ